พาไปดูสถานการณ์ที่ภาคใต้หน่อยค่ะเพราะว่าก็มีเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นนะคะ
มีคนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามยิงถล่มรถกระบะรับซื้อน้ำยางในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา
ก็ทำให้พ่อค้าและก็เสมียนสาวเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ
ส่วนคนร้ายชิงอาวุธปืนเก้ามมและเงินสดไปด้วยตำรวจเนี่ยเร่งไล่ล่าตัวอยู่
คาดการเอาไว้เบื้องต้นว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมเพื่อสร้างสถานการณ์ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะคะ
คนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามยิงใส่รถกระบะสีแดง
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ทอทงหนึ่งสองหกห้าสงขลา
รถคันนี้เนี่ยเป็นรถรับซื้อน้ำยางค่ะ ก็ไปเกิดเหตุการณ์กันขึ้นบริเวณสะพานในพื้นที่บ้านพรุจา
ในอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะคะ ที่หน้ากระจกรถกระบะคันนี้เนี่ยมีรอยกระสุนปืนเป็นรูพรุนเกือบสิบห้ารู
คือยิงไม่ยั้งเลยอะค่ะครับคนที่อยู่ในรถคือนายปรีชาเพชรแก้วทองวัยสามสิบสี่ปี
เป็นพ่อค้ารับซื้อน้ำยางและนางสาวสาธิยาสายสุวรรณวัยสามสิบสามปีเป็นเสมียนค่ะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ชาวบ้านเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสบาย้อย
แต่ก็ช่วยไม่ทันนะคะเสียชีวิตกันทั้งคู่เนี่ยค่ะสภาพหน้ากระจกร
อืมคือก็ยิงกะเอาตายเหมือนกันนะคะ จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุเบื้องต้นนะคะ
พบว่าคนร้ายเนี่ยเอาอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอของนายปรีชาไปด้วย
แล้วก็มีเงินสดอีกจำนวนนึงยังไม่สามารถบอกเป็นจำนวนที่แน่ชัดได้ว่าเท่าไหร่นะคะ
แล้วก็หนีไปที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนตกอยู่สิบปลอก
ล่าสุดตำรวจในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกำลังปิดล้อมพื้นที่
แล้วก็สกัดกั้นตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
รวมถึงเร่งสอบสวนหาเบาะแสคนร้ายด้วย
เบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมในพื้นที่เพื่อสร้างสถานการณ์
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงแล้วก็ต่อเนื่องกัน
กับเหตุยิงรถตำรวจสพห้วยปลิงช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ที่บริเวณถนนสาย สี่สิบสอง เขตรอยต่อระหว่างนาทวีกับห้วยปลิง
ที่ทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งนายค่ะ